คุณผู้ชมคะพามาดูเรื่องนี้กันหน่อย
กรณีมีคำเตือนว่าอย่าไปหลงเชื่อหมอดึงมะเร็งหรือว่าหมอสะกิดมะเร็ง

ใช่ที่เขาบอกว่ามีการใช้แหนบเนี่ยค่ะไปสะกิดตามตุ่มตามร่างกาย
เพื่อที่จะดึงเซลล์ร้ายออกมา
เขาบอกแบบนี้ดึงเส้นมะเร็งออกมาได้
เป็นเส้นเลยคุณ เออเขาบอกเป็นเส้นพอดึงออกมาเนี่ยแหละเส้นมะเร็ง
ก็จะบอกคนไข้บอกเนี่ยเส้นมะเร็งเอาออกมาแล้ว
การดึงก็ไม่มีการฆ่าเชื้อเข็มหรือว่าอะไรแต่อย่างใด
นี่ค่ะหมอจวบที่เขาเรียกกัน
หลังมีคลิปนี้ออกมามีคำเตือนออกมา
สาธารณสุขจังหวัดนครนายกร่วมกับตำรวจบุกไปตรวจถึงบ้านนะคะ
แต่ว่าล่าสุดก็ยังไม่พบบ้านถูกปิดเงียบทีเดียวค่ะ
จากกรณีที่หมอแหลปแพนด้าเขาโพสต์ข้อความเตือนประชาชน
อย่าไปหลงเชื่อหมอดึงมะเร็งหรือหมอสะกิดมะเร็ง
พร้อมบอกวิธีว่า เขาจะเอาเอาทายาที่ทำขึ้นมาเองอะค่ะ

คือทาไปตามลำตัวแล้วก็ที่หลังของเรานี่แหละ
จากนั้นใช้เข็มเย็บผ้าเนี่ยประมาณเบอร์สิบ
ไปสะกิดตามตุ่มตามไฝหรือว่าตามจุดต่างๆบนผิวหนัง
คือหมอแหลปแพนด้าเปิดเผยมาแบบนี้บอกว่า
หมอที่เขาทำวิธีการนี้เขาจะหมักสมุนไพร
มาทาตัวของเราพอทาไปสักพักหนึ่ง
ก็จะเห็นผดเห็นตุ่มเห็นอะไรมันขึ้นมาเลย
ก็จะเอาแหนบหยิบตามตุ่มนั่นแหละ
ใช่นอกจากหยิกตามตุ่มไปดึงตามตุ่มต่าง
แล้วอย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปดึงเส้นมะเร็งออกมาด้วย
คนที่เขาไปเขาบอกว่าเอาแหมเอาแหนบมาดึงเส้นออก
คนนะไม่ใช่คางคกจะได้ดึงเส้นเมาออก
เราก็สบายใจสิดึงมะเร็งออกไปแล้ว
หมอแหลปก็ประชดไว้แบบนี้คนน่ะไม่ใช่คางคก
ส้นเมาเหรอ เออจะดึงเส้นอะไรออกมาได้
บางคนมีจุดแดงตามตัวก็บอกว่านี่คือจุดที่ติดเชื้อ
ไวรัสต้องดึงออกแล้วก็สะกิดออก
ไม่มีการฆ่าเชื้อที่เข็มใดทั้งสิ้น
หลังโพสต์ไปได้ไม่นานมีคนเข้ามาแชร์กว่า หนึ่งพัน ครั้ง

กับตำรวจสาธารณสุขจังหวัดไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยบ้านปิดไม่มีใครอยู่บ้าน
ไปพูดคุยกับนายสมทรงบุญมาอายุเจ็ดสิบปี
ซึ่งเคยรักษากับหมอจวบหนึ่งครั้งเมื่อสิบปีก่อน
เพราะรู้มาว่าหมอจวบรักษาโรคเอดแล้วก็โรคมะเร็งได้
เมื่อตัวเขามีอาการปวดท้องก็ลองไปรักษาดู

เขาเล่าว่าหมอจวบใช้วิธีทายาตามร่างกาย
แล้วก็ใช้เข็มสะกิดไปตามจุดต่างๆของร่างกายด้วยนะคะ
ฟังเสียงเขาเล่าหน่อยค่ะ เคยไปครั้งเดียว เคยตอนนั้นรักษาโรคอะไรครับลุง ก็มันเป็น เมาไปด้วยแหละมันปวดท้องเป็นอะไรก็เลยไปให้แกขิดดู อืมวิธีการรักษาแกเขาใช้ยังไงครับลุง เขาก็ใช้เข็มบ่งนะ แล้วก็เอา ยายาทาก่อนแล้วก็ เข็มขิดขิดขิดขิดตามท้อง ตามอะไรบง อืม เป็นยาของแกที่แก
ทำอะนะที่เป็นขวดเหรอ แกคิดค่ารักษาหรืออะไรไหมลุง ไม่ได้คิด เราได้คุยกับลูกสาวของหมอจวบด้วยค่ะคุณผู้ชม
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์บอกว่า
เมื่อยี่สิบปีก่อนพ่อเคยได้รับให้เป็นหมอพื้นบ้าน
โดยได้ประกาศจากสาธารณสุขจังหวัด
แล้วก็เคยรักษาตามที่ปรากฏอย่างในคลิปจริงเมื่อ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา
แต่หลังจากมีรายการทีวีช่องหนึ่งมาถ่ายทำและออกอากาศไปทางช่องต่างๆเนี่ยนะคะ
สาธารณสุขจังหวัดก็ได้เข้ามาพูดคุย
พร้อมกับขอให้ยุติการรักษาแบบใช้เข็ม
ซึ่งหมอจวบก็ได้ทำตามตั้งแต่วันนั้นเรื่อยมาค่ะ
มันก็ผิดในเรื่องของการรักษาที่ว่ามันไม่ว่ามันไม่สะอาดไม่ถูกสุขลักษณะอะไรอย่างนี้
ยกเลิกใช้เข็มแต่ทีนี้พ่อก็ยกเลิกใช้เข็ม

แต่ก็แปลกว่าทำไมคือข่าวนี้มันก็เรื่องตั้งนานแล้ว
แต่ในเมื่อเราก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ทำไมเพิ่งมาออกตอนนี้

ก็ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอหมอจวบตัวจริงด้วยนะ
หมอจวบเนี่ยก็พาไปดูถังหมักนะครับ

แล้วหมอจวบเนี่ยเขาก็เปิดเผยมาว่าเขารักษาคนเป็นมะเร็งมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ
โดยได้ศึกษาการรักษาคนที่เป็นมะเร็งมาจากหมอจีนคนหนึ่งที่สนใจเรื่องนี้
เนื่องจากผมเคยเป็นโรคมะเร็งตอนวัยรุ่น
พอได้วิชามาก็มาลองทำที่ตัวเองดูรักษาตัวเอง
จนอยู่รอดถึงทุกวันนี้
ต่อมามีคนรู้เรื่องว่าตนรักษามะเร็งได้
ก็เริ่มมีคนป่วยทยอยเข้ามารักษาจำนวนมาก
บอกว่าบางวันเป็นร้อยคนแล้วผมไม่เคยคิดค่ารักษาเลยนะครับ
แล้วก็ยืนยันบอกว่า
เคยมีคนเข้ามาตรวจสอบในการรักษาและตรวจสอบเกี่ยวกับน้ำหมัก
พร้อมทั้งได้ออกใบอนุญาตให้ไว้ด้วย
แต่ทีนี้สาธารณสุขจังหวัดก็ต้องเข้าไปตรวจสอบดูนะครับ
ว่ายาสมุนไพรที่หมอจวบใช้และวิธีการรักษามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ